ลายไทยส่วนหนึ่งสร้างสรรค์มาจากใบไม้คือใบฝ้ายเทศเพราะเป็นใบไม้ที่มีรูปทรงสวยงามมาดัดแปลงเป็นลายกระจังใบเทศ
ปินจึงได้นำมาสร้างสรรค์เป็นลายผักกูด เช่นลายกนกผักกูด
ลายก้านขด และลายเถาผักกูด
เป็นการเลียนแบบเถาวัลย์และไม้เลื้อยที่เกี่ยวพันและเลื่อนไหลต่อเนื่องกัน
อกจากนี้ยังมีลายเครือเถาที่ประกอบด้วยลายก้านขด
ลายกาบหมากและลายผักกูดเข้าไว้ด้วยกัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน